ถามหน่อยคนไทยจะต้องฝันร้ายแบบนี้อีกกี่ครั้งเหรอ?

คานปูนสะพานกลับรถที่พระรามสองทับคนตายนี่ค่ะป้ายโฆษณาหลุดมาอีกแล้ว

ลักษณะเป็นป้ายไวนิลกรอบไม้ใช่ไหม เออใช่
แสดงว่าติดไว้ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่อะสิ
คำถามต่อถ้าสมมุติว่ามันไม่ลงต่ำมันมากระแทกกับกระจก
แล้วก็กระเด็นกระแทกเข้ามาทะลุในกระจก

จะถามว่าลมแรงไหมเห็นต้นไม้ข้างทางก็ไม่เห็นจะปิวสวัยอะไรเลย

นี่ไงพี่ตั้งข้อสังเกตเหมือนชาวเน็ตเลยพี่เบิร์ต
เห็นไหมโอ้โหแล้วยังไงอะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นบนถนนราชพฤกษ์
นนทบุรี นนทบุรีคุณผู้ชม
โอ้โห มันมาแบบชนิดที่ว่าไม่ได้ทันตั้งตัวค่ะ
ทางผู้โพสต์เนี่ยเขียนข้อความบอกว่าป้ายโฆษณาหลุดทับรถ
ระวังกันด้วยนะทุกคนโคตรอันตราย
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์กันต่อไปนะ
ชาวเน็ตเนี่ยโอ้โหถามหาความปลอดภัยเลยว่าชีวิตคนไทย

เพราะเมื่อไม่นานวันนี้ฝันร้ายของคนไทยคานปูนเนี่ย
หล่นใส่จนกระทั่งมีคนเสียชีวิตเส้นพระรามสองใช่ไหม ครับ

อนเถอะหน่วยงานรัฐหรือว่าใครก็ได้ช่วยตรวจสอบ
อนุญาตให้มีการติดป้ายโฆษณาเหล่านี้
แล้วหาคนรับผิดชอบด้วยนะไอ้เนี้ยต้องหาคนรับผิดชอบด้วยนะ
คือต้องถามว่าไอ้ป้ายแบบนี้ติดถูกต้องหรือเปล่า

เออนะครับถ้าเป็นในกรุงเทพสำนักงานเขตเขาจะก็มาไล่เก็บ
ผมเคย เห็นเราเห็น นะในซอย อะ อ่า ค่ะ ใช่
พวกป้ายโฆษณาคอนโดป้ายอะไรอย่างนี้
แต่อันนี้ถ้าอยู่ต่างจังหวัดหรือเปล่าผม
ถนนราชพฤกษ์ นนทบุรีค่ะ ราชพฤกษ์
ขนาด ขนาดมันใหญ่ไปแล้วไปบดบังทัศนวิสัยในการขับรถ เทศบาล
หรือว่าการเดินของคนเนี่ยนะเขาน่าจะเอาออกนะฮะ
แล้วก็ติดไม่มั่นคงด้วยมั้งเนี่ยท่าทาง ครับ